ตามกันต่ออีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่เราได้นำเสนอนะคะ
เรื่องของการแกะรอยเส้นทางขนข้าวเถื่อนกันไปแล้วเมื่อวานนี้
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่นะคะ
ก็ได้แฝงตัวหาข้อมูลจากเจ้าของโกดังแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งเล่าว่าเขาเองก็เคยเข้าไปมีส่วนอยู่ในขบวนการ
ขนข้าวสารเถื่อนแล้วก็เข้ามาสวมสิทธิ์ในไทยมาแล้ว
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีขบวนการเหล่านั้นแล้ว
อย่างไรก็ตามจากการสืบข้อมูลของทีมข่าวก็พบว่า
ข้อมูลที่ได้มานั้นสวนทางกับความเป็นจริงค่ะ
เราก็เลยตามแกะรอยรถบรรทุกที่อยู่ในบัญชีลักลอบขนข้าวเถื่อนนะคะ

เราไปติดตามจากรายงานของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศกันค่ะ
ศรีเพญเป็นชื่อถนนยุทธศาสตร์
ที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชา
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตั้งด่านรักษาความมั่นคงอยู่ตลอดแนวชายแดน
นี่คือรถพ่วงที่แหล่งข่าวให้ข้อมูลกับเราว่า
ลักลอบบรรทุกข้าวเข้ามายังพื้นที่อำเภอตาพระยา

ลัดเข้ามายังถนนเลี่ยงเมืองบ้านอรัญ ตาพระยา
จากการเฝ้าเก็บข้อมูลอยู่หลายคืนพบว่า

จะมีรถพ่วงซึ่งเป็นรถบรรทุกเปล่าขับเข้าไปในพื้นที่
รถบรรทุกเหล่านี้มีพฤติกรรมน่าสงสัย
คือในบางครั้งจะปิดไฟหน้ารถเมื่อขับกลับออกมา
เมื่อตรวจสอบเลขทะเบียนรถคันนี้
ก็พบอยู่ในบัญชีผู้ลักลอบนำเข้าข้าวเถื่อน
หลังจากเมื่อคืนนี้ทีมข่าวได้ซุ่มเฝ้าเก็บพฤติกรรม
คาราวานรถบรรทุกที่แล่นฝ่าความมืดออกมาจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา
เช้านี้เราลงพื้นที่เพื่อสำรวจถนนเส้นนี้อีกครั้ง
และสิ่งที่เราพบตกอยู่รายทางเป็นระยะระยะ
ทำให้เราเชื่อได้ว่า รถที่แล่นออกไปเมื่อคืนนี้
บรรทุกเอาสิ่งใดออกไปด้วย
ทีมข่าวกลับมาเฝ้ายังจุดเดิมอีกครั้งร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
แบ่งทีมสะกดรอยตามเพื่อให้ทราบว่ามีปลายทางอยู่ที่ใด

เมื่อรถบรรทุกแล่นออกนอกเขตพื้นที่
จะมีรถคอยคุ้มกันทั้งสำรวจเส้นทางล่วงหน้า
และบล็อกรถที่ต้องสงสัยไม่ให้สามารถขับตามได้

รถมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดปราจีนบุรี

สู่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี

จี้ไปจี้ไปไกลแล้ว ไกลแล้ว ดู ดูดูป้ายก่อน
ก่อน เออใช่เปล่าใช่เปล่า ถึงแล้ว ใช่แล้ว

ยน ทะเบียน แปด แปด สาม
สาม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

แล่นเข้าไปในรั้วของบริษัทแห่งหนึ่ง

เป็นบริษัทผลิตข้าวถุงจำหน่ายทั้งในประเทศ
และส่งออกไปขายยังต่างประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน